ร้อนหนาว สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะใกล้เลิกงานแล้วดิฉันหิวเหลือเกิน
อยากทานหมูกระทะค่ะแต่ก็ไม่กล้าไปทาน

โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะที่อุณหภูมิลดลง
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องดูแลน้องหมูมากเป็นพิเศษค่ะ
ส่วนพูดถึงอากาศหนาวเย็นภูมิภาคที่อินสุดๆเลยเนี่ยก็คงไม่เว้นนะคะภาคเหนือนั่นเองคุณผู้ชม
โดยเฉพาะที่ช่วงนี้ค่ะอุณหภูมิบนยอดดอยยอดภูต่ำสุดอยู่ที่ห้าองศา
ทำให้เกิดน้ำค้างแข็งติดต่อกันหลายวันค่ะ
ส่วนภาคใต้ค่ะฝนลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะมีฝนตกกระจายราว สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
แต่ฝนยังคงเน้นตกนะคะบริเวณทางตอนล่างของภาค
คลื่นลมสงบค่ะถ้าใครอยากท่องเที่ยวสามารถทำได้ค่ะในตอนนี้